สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะคะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของฤดูมรสุมนั่นเองค่ะ
ซึ่งขณะนี้ยังคงพัดไม่คงที่ค่ะทำให้การคาดเดาสถานการณ์ฝนตกเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากค่ะ
แต่จากการวิเคราะห์นะคะเราพบว่าในช่วงนี้ฝนจะลดลงค่ะ
และจะไปตกหนักอีกทีหลังในช่วงเดือนวันพืชมงคลค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานในขณะนี้นะคะ
กลางวันมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนค่ะคุณผู้ชมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากลมพัดแรงอุณหภูมิร้อนพุ่งสูงถึง สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะฟ้าเปิด
กลางวันร้อนมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิพุ่งเกือบ สี่สิบ องศานะคะ
คลื่นสูงหนึ่งเมตรค่ะขณะที่ภาคใต้ฝนลดทั้งสองฝั่งค่ะ
ตกประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะคลื่นลมสงบ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฟ้าเปิดแดดแรงแต่ยังมีฝนอยู่นะคะเรา
ราวร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปดูกล้วยไม้ที่มีรูปร่างแปลกตาที่ประเทศสเปนค่ะ

กล้วยไม้ลักษณะนี้นะคะจะเจอขึ้นตามธรรมชาติในป่าค่ะ

ขึ้นนะคะอยู่ในภูมิภาคมาลากาประเทศสเปนค่ะ
ซึ่งภูมิภาคนี้นะคะมีความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ

คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในโลกของเราเนี่ยมีกล้วยไม้มากถึง สองหมื่น สายพันธุ์นะคะ
โดยกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์อยู่ที่ประเทศสเปนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ